ต่อเลยค่ะของคุณเข้าไปขโมยของในบ้าน
นี่จอดจักรยานเอาไว้ในที่ที่เขาให้จอดด้วยนะ
เป็นสถานีรถไฟฟ้าหมอชิด
เขาจะมีสถานที่ให้จอดรถจอดจักรยานจอดมอเตอร์ไซค์ได้

อาจารย์ก๊อฟไดเรกของเราจอดจักรยานเอาไว้
แล้วปรากฏว่าไปทำธุระแป๊บเดียวอะ
นี่คนเสื้อดำเนี่ยเป็นเป็นทีมงานข่าวของเรานี่แหละ
คุณผู้ชมก็จะปั่นจักรยานไปทำงานทุกวัน

ก็เอาเข้าไปจอดในตรงจุดที่ให้จอดล็อกล้อล็อกอะไรไว้อย่างดีเลยนะคะ
ริมถนนนะเนี่ยเนี่ยแล้วโจรเนี่ยเอาไปแล้วเมื่อกี้
เออคือก็จอดทำธุระเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำธุระไง
พอกลับมาถึงปุ๊บเอ้าจักรยานไม่อยู่อะ
ตอนแรกก็คิดนะว่าเราจอดคนละที่หรือเปล่านะ
สุดท้ายขอประสานดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ขี่ไปหน้าตาเฉยเลยถุงสีส้มนั่นคืออะไร
คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
อันนี้มีการนำคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็ทีมงานเรามีการโพสต์คลิปนี้
เอาไว้ในเฟซบุ๊คด้วยเพื่อให้โซเชียลช่วยกันตามหาอีกแรงหนึ่ง
ก็อยากที่จะให้ใครที่เห็นเบาะแสนี่อะซูมให้ดูชัดเลย
เขาใส่เสื้อเหมือนเป็นแบบเสื้อกั๊กเหรอ
แต่จริงอายุเขาก็เยอะพอสมควรนะน่าจะเป็นคุณลุงหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
ขโมยไปหน้าตาเฉยเลยใครเจอก็ตามกลับมาให้หน่อยนะ
ทีมงานเราบอกแล้วว่าเอาจริงนะถามว่าหวังจะได้คืนหรือเปล่า
ถามเขาแบบนั้นเขาบอกว่าความหวังนี่แทบเป็นศูนย์เลยอะ
แต่ก็อยากได้ไง แต่ก็อยากจะอยากได้คืนถ้ามันมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็อยากที่จะได้คืนและ
อยากเอามาโพสต์เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะว่าอืม
ไม่ว่าจะเอาไปจอดที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยต้องต้องระมัดระวังคือถูกต้อง
ทุกวันนี้อะไรก็ขโมยได้อะถังแก๊สเอ่ยอืม
พริกสดเอ่ย เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาถ้าเกิดจับได้นะคนขโมยพริกนะ
เอาสองกระสอบนั้นยัดใส่ปากให้กินไปเลยดูสิจะขโมยอีกไหมเนี่ย
เข้าโรงพยาบาลแล้วน่ะ นะฮะนะครับอ้าว